คือถ้าเรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะ
ส่วนเขาจะเลือกเราลงหรือเปล่าอันนี้มันมันไม่ใช่หน้าที่ของของเรา
ถ้าคุณฟอร์มดีคุณพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ย
คุณอาจจะไม่ติดในชุดเล็กแต่ชุดใหญ่คุณมีโอกาสแน่นอน
ทุกคนที่มองว่าโอกาสของเราหมดไปแล้ว

พี่ว่ามันมันทำให้ทุกคนมองใหม่ว่า โอกาสมันก็ยังมีเสมอ

เตะเท้าซ้ายเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีผู้รักษาประตูที่เล่นเท้าไง
แล้วเขาเล่นแบบโอ้โหออกมาเป็นผู้เล่นด้วยพี่ว่ามันน่าสนใจ
หลายๆคนเลยที่ที่เล่นเท้าได้ดีช่วงนี้
จริงๆก็เล่นตำแหน่งอื่นด้วยถ้าเอาหลักๆจริงๆแล้วพี่จะเป็นประตูมากกว่าอะไรเงี้ย
เล่นทุกกีฬาด้วย ใช่แต่ว่าชอบจริงๆคือฟุตบอลก็ชอบประตูมาก
ตอนแรกเนี่ยมาจากภูเก็ตนะครับแล้วก็นัดกับเพื่อนว่าเออเดี๋ยวจะจะมาที่ราชวินิตบางแก้ว
ซึ่งก็มีอาจารย์ที่ติดต่อที่เคยเห็นเป็นสเกลอะไรเงี้ย
เคยเห็นเล่นที่รายการหนึ่งที่ที่ภาคใต้
ก็เลยชวนชักชวนมาที่ราชวินิตจะมากับเพื่อนสองคน
เพื่อนก็บอกว่าโอเคแม่ไม่ให้ไปอะไรอย่างนี้ติดธุระแม่ไม่ให้ไป

แต่ก็ช่วงหลังก็มีเพื่อนมากขึ้น
จับพลัดจับผลูไปเล่นฟุตบอลใหญ่ขอเขาไปเล่นขออาจารย์ศักดาไปเล่น
แล้วก็ เล่นฟุตบอลใหญ่ตั้งแต่นั้นเลย
ตั้งแต่ตอนนั้นมาตั้งแต่แพ้พวกนูรูนแพ้พวกพุทธินันอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่เป็นพระรองอะตั้งแต่ตอนนั้นเลยดีกว่า
ขอบคุณที่ที่พระรองที่ทำให้ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้นะก็ขอบคุณ
หลังจากนั้นพี่ก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อดีกว่า
แล้วก็จะจะเรียนมหาลัยด้วยหรือว่าจะเล่นสโมสร
ซึ่งสโมสรก็ช่วงนั้นฟุตบอลลีกมันมันมันมันกลับมาบูมแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าเออยื่นประกาศนียบัตรโควต้าของ มหาลัยต่างๆไปก่อนแล้วกัน
เพราะว่าที่เราได้พระรองมาเนี่ย เราก็เอาไปยื่น
เพื่อเราจะได้เรียนมหาลัยนะฮะตอนนั้น
แล้วก็มีเพื่อนอีกสามคน ที่เรียนเกษตรด้วยกัน
ซึ่งเขาเข้าไปเรียนก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมันมันหนักพอสมควรนะ
ถ้าจะมาเรียนด้วยเล่นด้วยเนี่ย ก็ต้องเลือกเพราะว่าถ้าเรียนเนี่ยมันมันยาก
ก็เลยเลือกเล่นฟุตบอล ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็ก็เรียนมหาลัย

ซึ่งจริงๆผมไม่ได้จะมาเซ็นเมืองทองตั้งแต่แรก
แต่ไปเซ็นกับอาร์มี่ยูไนเต็ดตอนนั้นอะ
เพื่อนอีกสี่คนเนี่ยเขาก็จะไปเซ็นเมืองทอง
อาจารย์ก็เลยพาด้วยกันมาแล้วก็พาไปที่สยามกีฬา
จะไปเซ็นสัญญาสี่คนแรกก่อน
แล้วผมเนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นรอบถัดไป
ปรากฏว่าพี่เป้เขาก็บอกไหนมาแล้วห้าคนก็เซ็นเลย
แล้วเดี๋ยวเองค่อยไปยืมตัวไปอาร์มี่แล้วกัน
เดี๋ยวพี่โทรหานักก๊อกพงพันธ์วงสุวรรณให้อะไร
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น สัญญาแรกดีกว่าสัญญาแรกตอนอายุสิบแปดปี
อาร์มี่เขาก็อยากได้ตัวอยู่แล้วไงตอนแรกเราก็ก็เลยไป
ซึ่งตอนนั้นก็มีโหประตูอยู่หลายคนมากนะ
มีประตูอีกสามคนสี่คน
เราไม่คิดว่าจะได้เล่นหรอกเพราะว่าอย่างน้อยก็ก็ได้รู้จักคน
ได้รู้จักฟุตบอลอาชีพครั้งแรก

ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยพี่เล่นสอง สองนัด
ราชนาวีกับขอนแก่นพี่จำได้แม่น
แล้วก็ หลังจากนั้นเลขสองเนี่ยมีโอกาสลงอีก หกเจ็ด นัดอะ
เพราะว่ามันเป็นอายุ สิบแปด สิบเก้า ครั้งแรกซึ่งที่ได้เล่นไทยลีกเลยอะตอนนั้น
กลับมาเมืองทองแล้วก็ อยู่เมืองทองชุดชุดไร้พ่ายอะ
แล้วก็เมืองทองก็ยังทำภูเก็ตอยู่
ก็เลยบอกงั้นไปช่วยภูเก็ตหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะตกชั้นอะไรเงี้ย
ก็ส่งผู้เล่นไป ห้าหก คนประมาณหนึ่งฤดูกาล
เหยาดำมีพี่ตาลมีพี่วิระเกิดพุทธาอะไรเงี้ยที่ยังอยู่แล้ว
เขาก็เก่าๆนั้นเราก็เก็บประสบการณ์จากพวกพี่ๆเขาเนี่ยไม่ได้เล่น
ซึ่งตอนนั้นพี่ก็มีชื่อทีมชาติอยู่อยู่ยี่สิบสามอะไรเงี้ย
เพราะว่าปีที่แล้วโคราชเขา มีลุ้นเลื่อนชั้น
แล้วก็กองเชียร์เยอะเขาก็พูดถึงกองเชียร์อะไรเงี้ย
พี่ก็อยากเล่นอยากหาประสบการณ์อยากสร้างคุณค่าให้ตัวเองอะไรเงี้ย
พี่ก็ได้ไปเล่นที่โคราชเลย ตั้งแต่ตอนนั้นเลย

คือตอนแรกที่ที่ที่ที่พี่ย้ายสโมสรบ่อยเพราะว่าตัวพี่เองอยากเล่นด้วย
อยากจะเล่นอยากจะพัฒนาฝีมือเราเห็นพี่ๆเขาเล่น
อยากเห็นแฟนบอลเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ถ้าเราลงไปเล่นเนี่ยเราคงจะมีความสุขเราคงจะแบบสนุกนะ

ก็เลยบอกกับผู้ใหญ่ทางเมืองทองว่าเออผมขอไปหาประสบการณ์ที่อื่นได้ไหม
อย่างน้อยผมก็ได้พัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้
เขาก็เข้าใจแล้วก็ หยิบยื่นโอกาสมาหลายๆครั้งนะ
เหมือนที่บอกอะมันไม่มันกลับมาเมืองทองมันก็จะเป็นหนักแล้ว
เพราะเมืองทองเขาเป็นทีมลุ้นแชมป์ช่วงนั้น
แล้วก็เขาปล่อยผู้เล่นไปหลายคน
สำหรับ สำหรับพี่ในฤดูกาลนั้นเลย ซึ่งซึ่งเคล็ดลับว่าก็คือ เอ่อก็ต้องสู้อะต้องอดทนอะแล้วก็เรายังเชื่อว่าเราเราเรามีศักยภาพพอที่ จะทำให้เขารู้ว่าเรา มีคุณภาพ ถ้าพี่จะยืนระยะในในฟุตบอลลีกได้ในในทีมใหญ่ ๆ ได้เนี่ย
พี่ก็ต้องรับมือกับแรงกดดันตรงนี้ให้ได้
ตรงนี้เป็นเป็นประสบการณ์ของพี่เหมือนกัน
ที่หมดสัญญาเมืองทองแล้วก็เป็นช่วงที่โควิดพอดี
แล้วเมืองทองเขาก็จะไม่ต่อสัญญาหลายคน
เขาก็เลยส่งพี่ไประยองเพื่อเพื่อได้โอกาสลงเล่น
พี่เล่นระยองเนี่ยแล้วพี่หมดสัญญา
เลขสองก็ราชบุรีเขาก็ต้องการหาเสริมผู้เล่นเพื่อเพื่อเล่น เอ เอฟ ซี ด้วย
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ฟุก
ไม่คิดว่าจะจะได้ลงก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนแรกก็เป็นอุกิจเล่น
เป็นโอกาสของพี่ที่ได้เล่นแล้วก็คือถ้าเรามีโอกาสแล้ว
เราก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดอะนะ ส่วนเขาจะเลือกเราลงหรือเปล่า
อันนี้มันมันไม่ใช่หน้าที่ของของเราเรามีหน้าที่ที่จะ ทำให้เขาเห็นว่า
เรามีศักยภาพพอ ก็พี่ก็ได้โอกาสเล่นมาตลอด
จนไปเล่น เอ ซี แอล ไปเล่น จนมีชื่อทีมชาติ
เซฟเยอะที่สุดไทยลีกจนที่มีผลงานทุกวันนี้มีคนจำมีคนติดตามทุกวันนี้ได้

ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแต่ว่าก่อนเกมแต่พี่ก็คิดอยู่แล้วว่ามันก็มันก็คือเกมหนึ่งอะ
แล้วก็พี่ได้เล่นกับเพื่อนๆหลายคนที่ที่เคยเล่นด้วยกันมา
เป็นแรงจูงใจที่ดีของนักฟุตบอลหลาย ๆ คนเหมือนกันที่ที่ไม่ต้องท้อนะ อาจจะยังไม่ติดในชุดเยาวชนมาเลยอย่างเงี้ย
ชุดใหญ่ก็ก็พร้อมต้อนรับคุณเสมออะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนดีกว่า
ถ้าคุณฟอร์มดีคุณพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ย คุณอาจจะไม่ติดในชุดเล็กแต่ชุดใหญ่คุณมีโอกาสแน่นอนเลย
มันรายการเดียวไงอย่าอย่าเรียกว่ามือหนึ่งเลยเดี๋ยวเรียกว่ามีโอกาสที่ได้แสดงฝีมือก่อน
หลังจากนี้ก็ก็อยู่ที่ผลงานของพี่แล้วก็พี่จะรักษามาตรฐานตรงนี้ได้ยังไง
ตรงนี้พี่ว่าสิ่งสำคัญมากกว่าที่ที่จะบอกว่าใครจะเป็นมือหนึ่งพี่
คือถ้าดีจริงๆเนี่ยพี่ว่า สามคนเนี่ยเราก็ต้องแข่งกันใครเล่นก็ได้อะถ้ามีโอกาสนะ
ใครเล่นก็ได้แล้วก็ทำผลงานให้กับประเทศชาติได้ได้มากที่สุดดีกว่า คือแมวก็
ชีวิตพี่ก็ว่ามันมันเป็นช่วงระยะเวลาที่พี่มีโอกาสที่ นั่งสำรองด้วย ได้เล่นด้วย ไม่มีชื่อด้วย
แล้วก็ได้ได้เห็นแบบ ฟุตบอลมาตั้งแต่ มันครบ สิบสอง ปีพอดีตอนนี้พี่อายุ สามสิบ
ตอนนี้มันสิบสองปีพี่ได้เห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลไทยการเปลี่ยนแปลงของโค้ช
การเปลี่ยนแปลงของนักฟุตบอล การเปลี่ยนแปลงของการจัดการต่างๆ
มันมันหล่อหลอมให้ให้ให้พี่รู้สึกว่าณวันนี้มันมีโอกาสที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ทำให้ ทุกคนที่ มองว่า โอกาสของเราหมดไปแล้ว เราไม่มีโอกาสอีกแล้วอะไร
พี่ว่ามันมันทำให้ทุกคนมองใหม่ว่า โอกาสมันก็ยังมีเสมอ
ถ้าคุณคิดจะหาโอกาส พี่ว่าตรงนี้สำคัญ
เพราะว่าคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว แล้วคุณก็สร้างโอกาสให้กับตัวเอง
พี่ว่าไอ้ตรงนี้ มันจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยที่ที่คุณจะประสบความสำเร็จ